ช่วงนี้มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ขับรถปาดหน้ากัน
แต่ว่าเป็นความหัวร้อนของคนคนหนึ่ง
ที่ไปบังคับให้คุณตาคนหนึ่งต้องไปกราบขอโทษอะไรแบบนี้

เหมือนกับว่ามีรถกระบะของคุณตานที่อายุหกสิบเก้าปี
เขาตัดสินใจเลี้ยวเข้าสถานตรวจสภาพรถ
แล้วไปตัดหน้ารถเบนท์ที่ขับตามหลังมา
เบ้นไม่พอใจเร่งเครื่องขับมาปาดและให้คุณตาจอด
หลังจากนั้นก็ไปชนไม่ใช่ไปชนสิครับคุณผู้ชม
เหมือนเอามือไปชกศีรษะคุณตา
แล้วก็บังคับให้คุณตาลงไปกราบขอโทษแม่ในรถเบนท์
เหมือนกับว่าเขาเบรกแล้วแม่เขาแบบหัวเข้ามา
อ๋อหัวทิ่มไป อะไรแบบนี้แล้ววงจรปิดของสถานตรวจสภาพรถตรอ.
เขาจับภาพได้รถเบ้นคันนี้ทะเบียนนี้
ผู้ชายลักษณะแบบนี้ที่มีพฤติกรรมต่างนะฮะ
อันนี้คือสถานตรวจสภาพรถตรอบุญทวี

ก็จะเห็นนะจู่รถเบ้นสีดำปาดหน้ารถกระบะคันนี้
แล้วมีคุณลุงคนหนึ่งขับมาแล้วเขาเหมือนไปต่อยที่ขมับของคนขับนะฮะ
แล้วก็บังคับให้ชายที่อยู่ในกระบะลงมายกมือไหว้
คนนั่งอยู่เบาะผู้โดยสารในรถเบนท์แล้วก็แยกย้ายไป
นะฮะเรื่องนี้เราก็ตามไปเจอคุณลุงที่อยู่ในรถกระบะ
คือคุณลุงมนตรีสาคุณอายุหกสิบเก้าปีนะบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานแปดโมงนะฮะ
ขับรถไปจะไปต่อพรบรถยนต์ใกล้ถึงทางเข้าแล้ว
เขาก็ชะลอจะเลี้ยวเข้าไป
เห็นข้างหลังแล้วว่ามีรถอีกคันหนึ่งอยู่สักประมาณห้าสิบหกสิบเมตรข้างหลัง
เขาคิดว่าเออมันน่าจะระยะเพียงพอก็ตัดสินใจเลี้ยวเข้าไป
จากนั้นเนี่ยรถเบ้นสีดำเนี่ยเขาจำทะเบียนไม่ได้หรอกนะฮะ
แต่ว่าก็คือคันในคลิปเนี่ยปาดหน้ามาแล้วก็ไปจอด

แล้วบอกว่าไปขับปาดหน้าเขา

ก็เป็นคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะครับนะฮะ
แล้วทีนี้อยากจะให้เรื่องจบแต่ยังไม่จบ

ระหว่างนั้นผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเห็นคุณลุงเขาเห็น
มีคนแก่นั่งก็ไม่อยากทำอะไรมาก
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นวัยรุ่นอาจจะอาจจะ

แบบนี้นะฮะฟังเสียงคุณลุงหน่อยนะครับ
รถเรียนอยู่

เจ็บบ่เจ็บอยู่เจ็บหลายบ่บ่
คนขับเบ้นบอกกับคุณลุงด้วยว่า
เห็นว่าเป็นคนแก่นะไม่อยากทำอะไรมาก
ถ้าเป็นวัยรุ่นนะจะฆ่าให้ตายตรงนี้เลย

หลังจากเกิดเหตุคุณลุงก็เลยโทรศัพท์ไปบอกหลานให้มาหาที่นี่
แล้วก็เอาหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดไปแจ้งความแล้ว
เพื่อขอให้ตามผู้ชายคนนั้นมาดำเนินคดี
แล้วก็จะไม่มีการยอมความโดยเด็ดขาดนะครับ
ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าก็ต้องรอทางคนขับเบ้นออกมาชี้แจงด้วยว่าสาเหตุที่แท้จริงเป็นอย่างไร
เพราะเราก็ไม่เห็นว่าภาพที่มีการขับรถปาดหน้ากันก่อนหน้านี้มันมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
ใช่ ค่ะเดี๋ยวรอดูความชัดเจนหลังจากนี้ต่อไปสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ นะครับ